ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นวินาทีเฉียดตายเฉียดฉิวจริง
บุ๊คคุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
เขานั่งอยู่หน้าร้านมือถือมีรถเก๋งพุ่งเข้ามา
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะผู้ชายคนนี้เขาหลบได้ทัน
โอ้โหนี่เฉียดชิวไหมล่ะคะ
เฉียดมากคุณ คือแบบเฉียดฉิวจริงๆอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โห โอ้โหยิ่งทำภาพให้ช้ายิ่งเห็นความเฉียดฉิว
ใช่ฮะ กระโดดหลบค่ะนี่นะคะ
โอ้โหเฉียวก้นไปนิดเดียว จริงพี่บุ๊คใช้คำนี้ได้เลยค่ะ
นี่ภาพอีกมุมนึงนะคะจากกล้องวงจรปิด
พี่วินคนนี้เขานั่งอยู่หน้าร้านมือถือพอดี
เป็นร้านขายอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ
กระโดดหลบแบบ นี่ โอ้ โอ้โห
ฉิวเฉียด พี่วินาทีเฉียดตายนี่มีจริงนะเนี่ย
ที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทีมข่าวของเราต้องไปขอคุยกับคุณพี่คนนี้หน่อย

นายดวงเดือนดีนินอายุห้าสิบสามเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
บอกว่าตอนเกิดเหตุพาลูกค้ามาซื้อโทรศัพท์มือถือที่ร้านนี้
ตัวเองก็เลยนั่งรออยู่ที่หน้าร้าน
สักพักได้ยินเสียงเหมือนรถชนกันเสียงดังตู้ม
หันไปเห็นรถเก๋งพุ่งมาเกือบถึงตัวแล้วนะคะ
เลยตัดสินใจรีบกระโดดพุ่งออกจากเก้าอี้เพื่อหนีตาย

นี่คือวินาทีเฉียดตายแบบที่สุดในชีวิตนะคะ
ชนอยู่ตรงนั้นนะเนาะ เขามาแรงด้วยแล้วรู้สึก ได้ยินเสียงก่อนปุ้งแล้วก็มันเอาแถลมาแล้ว
มันเข้ามันจะออกไปทางนู้นก่อนแล้ว
มันก็มามันกลับมาทางเราก็โดด
มันก็ชนเสาไฟ แล้วความรู้สึกเราตอนนั้น

สะดุ้งเหมือนกันนะ สะดุ้ง มันมากระทันหันแล้วเราไม่รู้อะ

โหสงสัยจะแย่เหมือนกันนะมันแรงด้วยนะ เพราะมันเข้ามา
ตรงน้านั่งอะนะ เออเพราะมันมันมากับเราโดยตรงมันชนเราโดยตรง ก็เลย กระโดดเลยแงะดูแล้ว จังหวะโทรศัพท์อยู่ด้วยนะพอดีเลย โดด อืม ก็คือหลบปุ๊บเดียว อืม แล้วความรู้สึกตอนนั้นโอ้โหแบบ
ด้านนายพัชระอายุห้าสิบห้าปีเจ้าของ ร้านอำพรโมบาย ครับ
ก็บอกว่าตัวเองอยู่ในร้านได้ยินเสียงดังโครมค่ะ
ตอนแรกนึกว่ารถชนกันที่อื่น
เห็นอีกทีคือรถเก๋งพุ่งเข้ามาที่ร้าน

เห็นพี่วินที่นั่งอยู่หน้าร้านตอนแรกนึกในใจ

ไม่อยากจะนึกเลยว่าพี่วินไวมาก
ไวจริงหลบได้ทันแบบนี้ค่ะ
ช่วงเวลาเนี้ยสามโมงผมจะนั่งดูรถวิ่งกัน นั่งหน้าร้าน
กันโชคดีมากเลยที่ไม่ได้ไปนั่งไม่งั้นก็
คงจะน่ากลัวน่ากลัวเพราะว่า ตอนนั้นที่ชนพี่รู้สึกไงตกใจไหมตอนนั้นเหตุการณ์เป็นยังไง ช็อกไปเลย ช็อกไปเลยก็คิดว่าแบบ มันเกิดอะไร
คือคือได้ยินเสียงก่อนเสียงดังโค้มดังดังเลยเราก็เฮ้ยชนบ้านไหน
วะพอพอหันออกไปว่าจะวิ่งมาดูซะหน่อย
คือผ่านหน้าร้านเลยผ่านเข้ามาในแล้วชนโต๊ะเนี่ยกระเด็นออกไปหมดเลย พุ่งมาหน้าร้านเราเลย พุ่งเข้ามาหน้าร้านเราเลย
แต่มันจังหวะมันไปติดเสาต้นนี้
เสาสีน้ำเงินเนี่ยมันมันก็เลยสะบัดรถมันเลยสะบัดออก
โหเนี่ยตกใจกันหมดฮะทั้งพี่วินแล้วก็เจ้าของร้านเนี่ยเนอะ

เป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งนะคะ
บอกว่าปกติบ่ายสามโมงจะชอบไปนั่งตรงนั้นเป็นประจำ
ปกติเธอจะไปนั่งเพราะเป็นช่วงโรงเรียนเลิกค่ะ
แต่วันที่เกิดเรื่องเอกใจยังไงก็ไม่รู้ไม่ยอมไปนั่งหน้าร้านนี้
แล้วเห็นเก๋งขับเซมาก็ตกใจพุ่งไปเร็วมากนะคะ

อันนี้เหตุการณ์อย่างนี้เห็นแล้วเรากลัวไหม

พอดีเมื่อวานนี้นึกยังไงก็ไม่รู้ก็ไม่ไป

ก็ไม่มีคนนั่งแต่ทีนี้จังหวะ

สามสี่คนเลยเพราะนั่งกันไงเพราะจะไปนั่งกันช่วงนั้นมันเงียบ

เขาบอกว่ากำลังขับรถไปรับลูกที่หน้าโรงเรียน

แต่ไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ก่อนหน้านี้ทำให้รถของเขาเสียหลัก

ก็นับว่าเคราะห์ดีจริงนะคะ
ที่ไม่มีใครบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ค่ะ ครับ

ไหมคะแต่ที่แน่คือสติดีแล้วไวมาก
พี่วินบอกก็ไม่ได้ห้อยอะไรนะแต่พี่ถือว่าพี่ทำดี
โอ้โหวินาทีชีวิตจริงนะครับ